น้ำไหลลงมาเนี่ย ไหล

ชั้นสามของขวัญ

สามแสน สามแสนแล้วมาบวก

ล้านค่ะ แย่มากแล้วเดี๋ยวขวัญจะส่งให้ดูว่าโลโก้บริษัทเขาอะไรแล้วไม่ต้องให้ไม่คนอื่นนะ

นายก็ทุยมาก แย่
ขวัญดูนะใครมาเจาะไอ้ตรงเนี้ยแล้วน้ำ
หยดนะ อืม
เช็คดูซิอันเนี้ยงานใครฝีมือใคร
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งเทเลยลูกเดี๋ยวเราโยนไปหน้าบ้านเลยเพราะเศษนี่นี่มานี่เด็ก โยนไปไหนอะ โยนลงไปให้มันพ้นพ้นตรงนี้ก่อน

เออ เนี่ยเศษหินเศษอะไรก็
เออถ่ายให้เห็นเลยเห็นหินอะ

ไปก่อน ถ้าบอกว่าให้ใจเย็น
ใจเย็นๆแล้วคนที่มาทำคือไม่มีใครมาทำ

บอกบอกว่าคนที่ดูแลโครงการ
คือคุณจะไปบอกได้ยังไงว่าเขาให้มาดูให้
มันไม่ใช่งานของเขาแล้วพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์
เขาก็ต้องไปต่างจังหวัดไปอยู่กับครอบครัว

แล้วก็ส่งหาขวัญส่งหาแม่บอก

นะ มันจะไปถึงไหนกัน

แม่ ที่แม่เอามาลอง

โครงการหมู่บ้านขวัญดีมากเลยค่ะ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยความผิดพลาดเนี่ย

มาจากผู้รับเหมาต่อเติมที่

แล้วก็ช่างคนนี้จะเป็นช่างรับเหมา

ก็พอเขาทำที่บ้านขวัญมาเนี่ย

มันก็ไม่เสร็จติดนู่นติดนี่ติดนั่น
แล้วก็เอ่อปัญหาล่าสุดเนี่ย
คือแม่ขวัญก็แบบเหมือนสองจิตสองใจว่า

ขึ้นไปข้างบนส่วนที่เป็นห้องขวัญแล้วไอ้
ข้างบนที่ต่อเติมเนี่ยมันตรงลงมากับ

พอเจาะท่อไปเสร็จเนี่ยมันก็

เราควรจะหาอะไรปิดกั้น
ในระหว่างการน้ำซึมหรือว่าเผื่อฝน

แล้วก็อย่างขวัญอย่างนี้ถ้าเกิดขวัญเป็นช่างขวัญ

เพื่อที่มันจะอะไรก็แล้วแต่

เผื่อแก้ไขปัญหาเบื้องต้นแต่เขาไม่มี

ขวัญกับคนรถ

เพราะคุณแม่เข้าไปก่อนหน้านี้คุณแม่อยู่คนเดียว

มันเป็นตัวท่ออะแล้วเขาก็เอาปูนขาวอะ

มันร่อนออก แล้วเคาะไปนิดนึง

แล้วน้ำก็ไหลไหลไหลไหลไหล

โดนฝ้าห้องแม่ซึ่งขวัญไม่รู้ระยะเวลา

แต่มาทำให้ฝ้าห้องคุณแม่เนี่ย

ตัวหินแกรนิตตัวปูนตัวหินเนี่ย
มันอยู่บนอยู่บนฝ้า

มันก็เป็นแอ่งอย่างนี้เหมือนรับน้ำหนักไม่ไหว

ขวัญก็ต้องให้คนรถโกยเศษปูนออกมา
แล้วก็ล่าสุดขวัญให้ช่างของโครงการไปเช็คให้ดูเนี่ย
ระบบที่เขาต่อท่อต่ออ่างเนี่ย
เวลากว่าจะเอามีอ่างจากุชี่เข้าไปอะค่ะ
มันต้องมีท่อน้ำดี ท่อน้ำทิ้ง แล้วก็ท่ออากาศ
ซึ่งท่ออากาศกับท่อน้ำทิ้งเนี่ยเขาไม่ทำให้ขวัญ
แล้วมันคืออะไรอะ แล้วถ้าเกิด
แล้วถ้าเกิดว่าขวัญให้อ่างเขาไปติดตั้งปุ๊บ
ขวัญไม่ไม่รับรู้ไม่ได้ให้ช่างโครงการเข้าไปตรวจ
ขวัญก็ต้องลื้อทุกสิ่งทุกอย่างออกมาใหม่
แล้วตอนนี้ก็คือระบบน้ำที่เขาออกจากชั้น
จากจากเอ่อ ท่อจากตรงห้องน้ำไปตรงอ่างจากุชี่ยาวๆอะ
ที่เขาต่อท่อลงไปน้ำก็รั่ว
คือตอนนี้บ้านขวัญพังหมดเลยเพราะว่าช่างผู้รับเหมาคนนี้คนเดียว
คุณแม่กับพี่ที่เขาดูในโครงการนะคะ

เข้าไปที่บ้านขวัญแล้ว อืม แล้วเขา ได้มีการ ติดต่อ มาคุย อธิบายอะไรกันบ้างไหมคะเออ เขามีพูดคุยอะไรกับเราไหมคะโอ้โห คือช้ำแล้ว
ปมมากเลยพี่การที่แม่โทรไปหาเขา
แล้วเขาบอกว่าโอ๊ยใจเย็นๆค่ะคุณแม่ไม่เป็นไร

ไม้แท้ค่ะ โดนน้ำมันไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ

ขวัญถามว่าระยะเวลาสองสามทุ่มคุณแม่ขวัญเข้าไปคนเดียวอะ
ให้แม่หาคนอายุหกสิบกว่าให้หากะละมังไปนั่งรอง
ถ้ามันอยู่ดีมันบกตกตกลงมาโดนหัวคุณแม่ขวัญนะทำยังไง
เขาบอกให้คุณแม่หากระมังเอาไปลอง
คือแทนขวัญเข้าใจว่าณเวลาตอนนั้นมันอาจจะมืดค่ำ
คุณแม่ครับอยู่เดี๋ยวคุณแม่รอผมแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวผมกำลังขับรถไปช่วยคุณแม่แค่นี้ก็ได้
แต่คนที่มาอยู่ข้างๆคุณแม่ขวัญเนี่ย
คือยามสองคนที่ที่เป็นยามของของหมู่บ้าน
กับเพื่อนขวัญที่อยู่บ้านตรงข้ามเนี่ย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
ไม่มีเสนอราคาไม่มีอะไรมาเลยนอกจากคำว่าใจเย็น
ซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าเขาเสนอมาว่าจะมาแก้ไขปรับปรุง
ขวัญถามใจพี่ว่าคนที่เขาทำงานแบบนี้
มีสัญญาค่ะมีสัญญาเอาไว้

ช่วยขวัญมากๆเลยในการที่เช็คเรื่องระบบราคา
ทุกสิ่งทุกอย่างราคามาตรฐานอยู่นี่
แต่ราคาที่เขาคิดให้ขวัญอยู่นี่

เอ้ยขวัญเป็นเด็กขวัญทำงานน่าทำไมงกงกงกงก
เอาเงินจากขวัญคุณเป็นผู้ชายอะ

เต็มที่แต่ว่าอย่างบริษัทนี้ที่ขวัญลงไป
เพราะขวัญรู้สึกว่าขวัญไว้ใจและขวัญเชื่อเขาเต็มที่
อย่างคนอื่นถ้ามาอยู่ในเคสขวัญหรือว่าจุดตรงนั้นของขวัญเนี่ย
ก็ต้อง ก็ต้องโอนอ่อนผ่อนตามไปตามคำพูดของเขาเพราะเขาเป็นคนพูดปากหวานมาก
เออเพราะเขาเป็นคนแบบพูดปากหวานมากหนูก็ไม่ต้องการให้คนอื่น
พอเรารู้ว่าคนนี้มาจากบริษัทเนี้ยอยากให้เอาออกไปเลยเพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ
บ้านคุณก็จะเป็นเหมือนบ้านขวัญ แล้วไอ้ตรงส่วนที่เสียหายตอนเนี้ยใคร รับผิดชอบเอออะไรยังไงน้ำขวัญมาแล้วอะไรเงี้ย จะ

ต้องเสียเงินเองอย่างนี้เขาจะไม่ ใช่
ถ้าให้เขารับผิดชอบ ถ้าเขาเป็นคนดีจริงเขาควรจะรับผิดชอบเรื่องนี้
ให้มันเกิดตั้งแต่แรกแล้วอะ ไม่ใช่เราติดต่อไปใช่ไหมคะเพราะว่าตั้งแต่ที่เราออกมาโวยวายคือเราติดต่อไปคุยกับคนกันเองเขาไม่มีแบบว่าออกมารับผิดชอบในการโทรหาเราก่อนอะไรเงี้ย

ขวัญจะมีการ
สังคมแล้วกันค่ะ เรียกว่าเสียหายตอนนี้ตีมูลค่าเป็นเป็นล้านได้ไหมครับถึงไหม ที่เราพอที่ เราคร่าวๆของเราในสายตาเราเป็นล้านไหมครับที่

แต่แต่ใครถ้าจะมาทำกับบริษัทนี้

หลังจากนี้ถ้าเขาติดต่อมาเราเรายังจะคุยกับเขาอยู่ไหมคะหรือว่าพอแล้ว โหควรจะคุยเหรอพี่ อืม อืม ขอบคุณค่ะ เข็ดแล้วไม่เอาแล้ว โอ เคขอบคุณนะคะ